ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะต่างพากันน้ำตาซึมกันหมดเลยล่ะคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าเป็นคลิปที่พี่เปิ้ลหัทยานะคะก็ได้โพสต์ค่ะ
คือเป็นภาพนะคะที่พี่ตัวเนี่ยนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะคะ
แล้วก็เป็นคลิปที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลยนะคะ
พี่เปิ้ลเนี่ยระบุว่านี่เป็นคลิปที่บันทึกไว้วันที่ หก มิถุนายนค่ะ
ก่อนวันที่พี่ตัวจะจากไปเพียงแค่สี่วันค่ะ
เป็นคลิปที่ลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นตามภาพเลยนะคะ
น้องหนุนแล้วก็น้องหนังร้องเพลงปลดให้คุณพ่อฟัง
เราไปชมบางช่วงบางตอนของคลิปกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชม บีบหัวใจจริงนะคะ
เพราะว่าเพลงที่ฟังเนี่ยค่ะพี่เปิ้ลได้โพสต์เล่าไว้นะคะว่า
ลูกเนี่ยร้องเพลงให้พ่อฟังในคืนวันเสาร์นะคะ
ซึ่งจริงน้องหนุนน้องหนังเนี่ยร้องไม่เป็นหรอกนะคะ
แต่ว่าคุณพ่อชอบนะคะแต่ขอแบบว่าคือเห็นว่าคุณพ่อชอบนะคะ
ก็เลยอยากร้องให้พ่อฟังค่ะซึ่งพี่ตัวก็ยักคิ้วให้นะคะ
ร้องไปก็มองหน้ากันไปพี่ตัวได้ยินไหมคะ
โอ้โหพี่เปิ้ลโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งจากข้อความนี้ค่ะเชื่อว่าใครที่อ่านก็ก็คงจะอดน้ำตาซึมไปด้วยไม่ได้ จริงๆค่ะใช่ค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ขอให้ครอบครัววงกระจ่างเนี่ยค่ะ

แล้วก็งานพระราชทานเพลิงศพนะคะเป็นกรณีพิเศษเนี่ย
ก็จะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ

ต้องแสดงความเสียใจกับการจักรไปในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ